พรุ่งนี้โหวตนายกรัฐมนตรีของที่ประชุมรัฐสภานะครับ
ก็อย่างที่ทราบนะครับวันนี้มีการประชุมของวิบสามฝ่าย
ยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าญัตติที่จะเสนอชื่อคุณพิธาให้โหวตอีกครั้งเป็นนายกเนี่ยนะ

ค่ะ สามารถเสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรจะเป็นนายกซ้ำได้หรือเปล่า
ตอนเปิดเปิดประชุมเก้าโมงครึ่งให้อภิปรายกันสักสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะให้ลงมติเรื่องนี้ ก็คือรอฟังอภิปรายพรุ่งนี้ก่อน

เพราะว่าทำไปแล้วเนาะ คราวที่แล้วถือว่าอภิปรายไปแล้ว

หัวหน้าพักก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักก้าวไกล

วันนี้ก็มาที่รัฐสภานะครับ

มาประชุมกับสอสอของพักก้าวไกลที่นี่
ก็เพื่อทำความเข้าใจกันก่อนการประชุมโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้
คุณพิธาบอกว่าหากที่ประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้
จะมีสมาชิกหยิบยกวาระการโหวตนายกมาอ้าง ว่าเป็นญัตติซ้ำเสนอซ้ำไม่ได้
เพียงเพื่อสกัดตนเพียงคนเดียว แล้วทำให้ระบบไปต่อไม่ได้
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด
ส่วนคำถามที่ว่าหากพักก้าวไกลพรุ่งนี้ไม่สามารถเป็นนายก
ก็คือไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
จะยอมถอยให้พักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลแทนหรือไม่
แล้วถ้าเพื่อไทยไปดึงพักการเมืองอื่นมาร่วมด้วยจะทำยังไง
เนี่ย คุณพิธาบอกว่าอย่าเพิ่งมองไป ถึงจุดนั้น เพราะ ตอนนี้ทุก อย่าง ถือว่ายัง เหมือนเดิม ทำงานกันมาถึง ขนาดนี้ ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ฟังอีกทีหนึ่งว่า สถานการณ์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยื่นกฎหมายก็ดีไม่ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่ประชุมวิปมาก็ดีว่าเป็นยังไงเพราะว่า ยุ่งมากทั้งวันไม่ได้มีโอกาสตามรายละเอียดเลย
ถ้าก้าวไกลในฐานะพักอันดับหนึ่งไปต่อ
ไม่ได้จริงเดี๋ยวจะส่งต่อไม้ ให้กับพักอันดับสอง
เพราะเราต้องอยู่ในเรือลำเดียวกัน การตั้งรัฐบาลของแปดพรรค
ถือว่าเป็นความหวังของประชาชนที่ต้องตั้งให้ได้
ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาดำรงทางตำแหน่งทางการเมือง
ที่ต้องมีการเสนอชื่อแล้วถ้าเกิดกลายเป็นยติหมด
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งศาลไม่ว่าจะเป็นฝั่งบริหารไม่ว่าจะเป็นสภา
แล้วโดนแบบนี้นะครับบังคับหมดมันจะกลายเป็นการผูก ที่แก้ยากมากๆ

กับอีกอันหนึ่งที่อยู่กันคนละหมวดแล้วไม่ได้มีพูดเรื่องแบบนี้

อันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าไปตีความเพื่อที่จะสกัดไม่ให้เป็นผม

ผมว่าอันนี้น่ากลัวอันตรายอยู่

ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะทำ

นะครับแล้วทางท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ก็
ก็เข้าใจกันทุกฝ่าย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้า

ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ที่ประชาชนต้องการ

ชัดเจนนะครับเราเราทำงาน

ผมก็คิดว่าในการที่ผม
ในฐานะที่เป็นพักอันดับหนึ่งไปต่อไม่ได้
ส่งไม้ต่อให้พรรคอันดับสองผมก็คิด
มันคงจะอยู่ในในเรือลำเดียวกัน

แล้วก็ตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนให้ได้